แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายฝ่ายก็อยากจะอัปเดต
เรื่องราวว่าแท้ที่จริงมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงในวันนี้เนี่ย

ทางด้านสาพันธ์แบตมินตันโลกและวาด้านั้น
ได้เลื่อนออกไปแล้วก็มีการประชุมพิเศษ

ใครจะได้ลงแข่งขันในโอลิมปิกครั้งนี้
ไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับเต็มในหลายแง่มุมครับ

แล้วก็หาสาเหตุเหตุผลไปด้วยนะครับรวมถึง

น่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะมองสำหรับประเด็นนี้มากที่สุดนะครับ
จริงเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว
มีการปิดข่าวกันสำหรับคนวงในวงการแบตมินตัน

เรื่องราวแรกของคุณเจนปียทัศน์นะครับ
ที่ปรึกษาสโมสรแบตมินตันแกรนูล่า
ก็ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวถึงสาเหตุที่รัชนกนะครับอาจจะถูกลงโทษจากการตรวจพบสารต้องห้ามในการแข่งขันแบดมินตันหญิง
ในรายการชิงแชมป์โลกอูเบอร์คลับที่ประเทศจีนก่อนนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นรายการชิงแชมป์เอเชีย

นะครับก็ เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมหลังจากที่เธอนั้น ตัดอันดับโอลิมปิกแล้วนะครับ
ซึ่งก็เป็นช่วงการแข่งขันตะเวนเก็บคะแนนสะสมโลกกันแหละ
แล้วก็เป็นงานของทางสมาคมไม่ต้องดูแล ในนามทีมชาติถูกต้องนะ เพราะว่าเล่นในนามทีมชาติ
แต่ว่าเขาบอกว่าภายใต้การเดินทางไปแข่งขันเนี่ย
ไม่มีการแจ้งกับตัวแทนขององค์กรต่อต้านสารกระตุ้น
ในรายการนั้นว่าใช้ยาตัวใดในการรักษา
แสดงว่าคุณเจมองว่าเมย์อาจจะใช้ในการรักษาหัวเข่าช่วงนั้น
เพราะฉะนั้นเจ็บหัวเข่าแต่ว่ามันมีสองเคสที่ผมบอกไปก็คือว่า
วาด้าเนี่ย ต้องแจ้งเขาด้วย นะครับที่สถานที่แข่งขันเนี่ยไปแจ้งเขามีเจ้าที่ของสมาคม อืม
ซึ่งได้ส่งไปหรือเปล่าไปไหมมีความสามารถถึงพอไหมที่จะไปช่วยดูแลนักกีฬาตรงนี้ว่า
เมย์ได้ใช้สารในการฉีดที่จะช่วยหัวเข่าหายอาจจะมีสารกระตุ้นเจือปน
แต่ว่าใช้ในการรักษานะไม่ได้ใช้ในการทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้น
นี่คือสิ่งที่คุณเจนมองมองตรงนี้ไว้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของการแจ้งของสารที่ใช้ก่อนเนี่ยนะครับ
แต่ถ้าหากตรวจพบว่าใช้สารต้องห้ามจริงเนี่ยถึงแม้จะมีการแจ้งก่อน
มันก็ไม่เกี่ยวมันก็ผิดอยู่ดี ผิดอยู่ดี
แต่ว่าโทษเนี่ยมันจะมีอยู่สองหรือสามกรณีก็คือหนึ่งครั้งแรกของรัชนกก็ จะโดนโทษเหมือนกับลีชองเวยโดน อ่า
ประมาณหกถึงแปดเดือนนะครับเพราะว่ามองเป็นครั้งแรกแล้วไม่ตั้งใจ
แล้วก็มีเคสหนึ่งเป็นครั้งแรกและไม่ตั้งใจข้ามมา
ดูว่ากรณีแบบนี้มันเป็นเจตนานะครับมันสมควรสมเหตุสมผลไหมในการใช้
นะครับแล้วก็มาพิจารณาโทษกันก็โดนโทษแต่ประมาณสองปีขึ้นไป ครับ
แล้วก็หลังสุดเลยอันนี้หนักสุดก็คือเจตนาในการใช้
ซึ่งเจตนาในการใช้คุณสังเกตให้ดีนะคุณผู้ชม
ดูอย่างเช่นพวกแลนซ์อัมสตรองที่โดนหนักๆเนี่ยโดนริบเหรียญเนี่ย
อันนั้นอายุเขามากแล้วแต่น้องเมย์เนี่ยอายุเท่าไหร่เองครับยี่สิบเอ็ด
ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับถ้าใช้เนี่ยก็ใช้ตั้งแต่สมัยตอนนู่นแหละครับ
เป็นแชมป์เยาวชนโลกสามสมัยซ้อนซึ่งเธอเก่งอยู่แล้วครับ

ไปดูทางฝั่งทางด้านสมาคมกันบ้างนะครับ
ผู้บริหารสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทย
รวมถึงคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลนายกสมาคมครับก็กำลังประสานไปยังสหพันธ์แบดมินตันโลก
หากทราบผลที่แน่ชัดก็จะมีการแถลงข่าวต่อไป
กำลังพิจารณาอย่างเร่งด่วนในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เนื่องจากสัปดาห์หน้านะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้โดยเชื่อว่าน้องเมย์นั้นยังมีโอกาสได้ไปแข่งขัน
ทั้งนี้ก็มีรายงานเหมือนกันนะครับว่าน้องเมย์รวมถึงนางกรรมลาทองกร
ผู้อำนวยการโรงเรียนแบตมินตันบ้านทองหยอด
และอีกหนึ่งคนก็คือคุณคณิสราเงินศรีศุกร์
ผู้จัดการส่วนตัวที่ไม่ได้เข้ามาที่บ้านทองหยอด
นับตั้งแต่มีข่าวออกมาคาดว่าจะพาน้องเมย์นั้นย้ายสถานที่ซ้อม
เพื่อให้มีสมาธิในการเตรียมความพร้อมครับ ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับกำลังใจสำคัญที่สุดผมย้ำอีกครั้งเพราะว่าถ้าเมย์หนีสื่อแบบนี้ต้องการสมาธิในการฝึกซ้อมเธอก็เชื่อมั่นนะครับว่าโอกาสของเธอยังได้ไปโอลิมปิกอยู่แล้วนะครับเป็น
ตั้งใจไม่ตั้งใจเนี่ยรอการตรวจอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนเพราะว่าข่าวของ บี ดับเบิลยู เอฟ ก็ไม่ได้เห็น นะครับวาด้าก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันเพราะว่าการตรวจจริงๆแล้วเนี่ยวาด้าต้องส่งเอกสารมาก่อน ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการยืนยันคุณผู้ชมครับก็จะได้พิสูจน์ว่าน้องเมย์นั้นผิดจริงหรือไม่